ปิดท้ายพาไปดูคลิปแปลกก็แล้วกันนะคะ
สำหรับใครปกติเวลาพาสัตเลี้ยงไปเดินเล่น
พาแมวไปเดินเล่นบ้างจูงหมาไปเดินเล่นบ้าง
คราวนี้พาไปดูสัตว์เลี้ยงของชาวรัสเซียคนนี้เขาหน่อย

เป็นไก่แต่ไม่ใช่ไก่ธรรมดา

คุณผู้ชมเห็นทางด้านขวาตรงพื้นไหมคะ

ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเป็นอาหาร

เขาบอกว่าเขาพาสัตว์เลี้ยงออกไปเดินเล่นใจกลาง

แต่อย่างที่บอกมันน่าประหลาดใจตรงที่สัตว์เลี้ยงนี้

แต่เป็นไก่และเป็นไก่แช่แข็งค่ะ

แล้วคือประเด็นใช้เชือกจูงเหมือนสัตว์ที่มีชีวิตปกติเลยนะ

จะบอกว่านอกจากไก่แช่แข็งที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงได้แล้วเนี่ย

ใช้คำว่ามีสไตล์ไม่เหมือนใคร

รองท้องรองเท้าเธอก็มีความ

แถมยังคนละสีด้วยค่ะ

แต่งตัวปกติจูงสัตเลี้ยมาเดินเล่นปกติ
แล้วก็ไม่สนใจใครที่แอบถ่ายคลิปวิดีโอของเธอเอาไว้ด้วย

บอกว่ามีคนแอบถ่ายคลิปนี้โดยใช้โทรศัพท์มือถือ

หลายคนบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไปพนันอะไรกับเพื่อนแล้วแพ้พนันหรือเปล่า

เล่นเกมกันอะไรอย่างนี้แล้วก็แพ้เลยต้องต้อง จูงไก่แช่แข็งพร้อมแต่งตัวให้ประหลาดที่สุดออกมาเดิน

เอาที่สบายใจค่ะ อะไรที่คุณทำแล้วคุณสบายใจคุณก็
ที่จีนยังเคยมีเอาผักกาดมาเดินเล่นก็มีคุณ
ถ้าใครไม่เดือดร้อน ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ไม่เป็นไร
ก็สร้างสีสันนะเขาสร้างรอยยิ้มด้วยนะ ทำเถอะ